ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลนะครับก็มีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าโปรแกรมทีมชาติจะยังไม่มีความชัดเจนในปีนี้
แต่หลังจากจบในรอบไฟนัลโฟของลีกนะครับ
ก็จะกลับมาเรียกตัวนักกีฬาฝึกซ้อมครับ

ครับเรื่องนี้นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
พูดถึงการเรียกนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวทีมชาติว่าแม้ปีนี้
จะไม่มีการแข่งขันในรายการใดแล้วนะครับ

โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมมีสองรายการใหญ่คาบเกี่ยวครับ
ก็วันที่สามสิบกรกฎาคมก็จะเรียกมาเก็บตัวฝึกซ้อม
สัปดาห์แรกเดือนสิงหาคมโดยทีมหญิงจะซ้อมที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ส่วนทีมชายคาดว่าจะเป็นที่โรงยิมวอเล็กบอลสโมสรฐานอากาศ
โดยมีงบส่วนหนึ่งในการดูแลนักกีฬา
ที่ผ่านมาสมาคมก็ได้ซ้อมทางออนไลน์แล้วก็แผนหลักช่วงนี้คือการพัฒนายาวชน
ก็ช่วยให้นักกีฬานั้นมีรายได้จากเบี้ยเลี้ยงในการซ้อมไปด้วยครับ
ส่วนชุดใหญ่ที่เป็นทีมชาติจริงเนี่ยเราเรียกเก็บตัวอยู่แล้วนะครับ
ปีนี้ก็วอเล็กบอลก็บรรจุเข้าไป เข้าร่วมการแข่งขันด้วยเป็นพิเศษ
เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเตรียมทีมนะครับ